ต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
หากคุณผู้ชมยังจำกันได้เชื่อว่าหลายคนคงจำกันได้นะคะ
เหตุการณ์ที่มีผู้จัดคอนเสิร์ตแถบยุโรปนะคะเจ้าหนึ่ง
เขาเรียกฟ้องร้องนะคุณก้องห้วยไล่เป็นสิบสิบล้านเลย
เหตุเขาเพราะว่าหาว่าคุณก้องเนี่ยนะเขาไปเบี้ยวงานคอนเสิร์ตที่ยุโรปคุณผู้ชม
แล้วก็บอกว่าจะฟ้องเป็นสิบสิบล้านเลยนะ
คือเมื่อวานนี้คุณก้องห้วยไล่ค่ะได้เล่าผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวไว้ว่าแบบนี้
ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยการพูดคุยเข้าใจกันและกัน
เพราะการสื่อสารที่ผิดพลาดที่ผ่านมาเลือกจะไม่ออกมาพูดอะไร
ไม่ใช่หนีปัญหาแต่อยากจะให้ทุกอย่างมันจบด้วยดี
ไม่อยากเห็นคนที่รักเราต้องมาทะเลาะกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ในส่วนของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นค่ะก็ได้คืนให้กับผู้ที่จัดทั้งหมดแล้ว
คงไม่มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวใดนะคะ
แล้วก็กล้องค่ะก็ยังทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าที่ต้องมาโพสต์ในวันนี้
เพราะต้องการอยากจะบอกกับคนที่ยังรักเขาว่า
อบคุณครับ คือที่ผ่านมาเราก็จะทราบกันดีนะคะคุณก้องห้วย
ถ้าถามถึงประเด็นนี้เนี่ยก็จะเบี่ยงไปหลีกเลี่ยง
ไม่อยากจะพูดถึงนะคะซึ่งตอนนี้มันมีความคืบหน้ามาแล้วนะคะ
ก็ชี้ชายแจงผ่านโซเชียลส่วนตัวค่ะก็คือเคลียร์กันจบเรียบร้อยแล้วแหละนะคะ
ความว่ามันมีการฟ้องร้องด้วยแหละแล้วก็ตัวเงินค่อนข้างจะสูงนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเลี่ยงได้ในการตอบคำถามตอนแรกเนี่ย
มาตั้งหลักก่อนซึ่งมันน่าจะดีกว่านั่นเอง
แต่ตอนนี้เคลียร์กันไปเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี